เรื่องนี้เรื่องของการลักขโมยไม่สบายใจเพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นรายเดอร์ค่ะ
รายเดอร์เนี่ยคือเดี๋ยวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ใกล้ชิด ครับ
กับเรานะ อ่าใช่ค่ะ และเป็นอาชีพขาขึ้นด้วย
คือส่งของก็มาที่บ้านเราอะมาที่บ้านเราเห็นบ้านเราแต่ว่า
ก่อเรื่องสิคะรายเดอร์รายนี้นะคะโพสต์ของหญิงสาวคนหนึ่ง
โพสต์บอกว่าเธอถูกขโมยกางเกงใน ในเฟซบุ๊กของเธอนะคะ
เธอโพสต์ในเฟซบุ๊คเธอโดนกางเกงในหาย
ก็เลยติดกล้องวงจรปิดแล้วได้เห็นภาพมือดีที่มาขโมย
เนี่ยค่ะขโมยไปแล้วไม่เหมือนคนอื่นนะคุณนัทพงศ์
ไม่ไปแล้วไม่ไปรับนะขโมยไปห้านาที

มันตรงนี้ค่ะคือเธอเดี๋ยว
เขาทำอะไรอะ ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาทำอะไรอะ เอากางเกงในขึ้นมาดมเหรอ
อ้าวดิฉันคิดว่าเป็นหน้ากากอนามัย

ตกลงดึงหน้ากากออกแล้วเอากางเกงในไปเป็นหน้ากากแทนอย่างนี้เหรอ โอ้โห
ค่ะ นี่คือพฤติกรรมที่เห็นจากกล้องวงจร พีคตรงนี้
ว่าดมเสร็จแล้วกลับไปคืนเหรอ โอ้โห ครับ เอาไปคืน ต้องการแค่นี้เอาไปคืน

รอบที่แล้วเสื้อชั้นในเขาหาย
แล้วเขาก็เลยติดตั้งกล้องวงจรปิด

แล้วดูกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเลยว่า

ที่เอาอาหารมาส่งที่บ้านนั่นแหละนะคะ

เพราะว่ารายเดอร์มาส่งอาหารที่บ้านก็กลัวว่า อยากจะฝากไปให้บริษัทรับส่งอาหาร
ให้ช่วยตรวจสอบหน่อยค่ะคนที่มาส่งอาหารที่บ้านเรา
ขอให้เป็นคนที่มีประวัติอย่ามีประวัติที่ไม่ดี
เรื่องนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควรเลยล่ะนะคะ
แล้วก็มีการนัดกันไปพบที่สพเมืองกาญจนบุรี
ก็กล่าวขอโทษขอโพยยอมรับผิดกันไปนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาขับรถผ่านเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ก็เลยขโมยไปขโมยไปแล้วเกิดกลัวความผิด